อุบัติเหตุรถกระบะชนท้ายรถบรรทุกอย่างแรง
ทำให้ทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารในรถกระบะติดอยู่ในรถ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับพยายามที่จะใช้อุปกรณ์ตัดถ่างช่วยผู้ประสบภัย

และหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาบราช
ได้เข้าช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุรถกระบะชนท้ายรถบรรทุกพ่วง
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนพะหนโยธินหน้าศูนย์สร้างทางตากบริเวณ
บริเวณเชิงสะพานกิติขจรนะครับ
ตำบลเชียงเงินอำเภอเมืองจังหวัดตาก

โดยรถกระบะนิสันสีดำชนท้ายรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ
สภาพหน้ารถกระบะนั้นพังยับเยินนะครับ
มีผู้ติดอยู่ภายในรถสองคน
ทราบชื่อก็คือคนขับคือนายชิงชัย
รุ่งเรืองอายุหกสิบปีเป็นชาวจังหวัดลำปาง
ถูกแรงกระแทกเสียชีวิตคาพวงมาลัย
ส่วนนางกัญญาพักพันชมพูอายุ สี่สิบ ปี
เป็นชาวลำปางเหมือนกันนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งขณะเกิดเหตุมีไฟลุกจากห้องเครื่องยนต์
ทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้น้ำยาเคมีฉีดดับไฟ
ไม่ให้ลุกไหม้มาถึงผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่ภายในรถ
พร้อมกับใช้อุปกรณ์ตัดทาง
เร่งนำร่างผู้ประสบเหตุทั้งสองคนออกมาจากซากรถให้ได้
แต่ระหว่างที่ช่วยเหลือก็ยังมีไฟลุกขึ้นอีกเป็นระยะ

เจ้าหน้าที่ต้องตัดสายไฟของรถออก
แล้วช่วยเหลือผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
สมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราชโดยด่วน

ทราบชื่อก็คือนายถนอมภูลสมบัติอายุ สี่สิบห้า ปี
รอให้การกับตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
จากการสอบสวนนายถนอมคนขับรถพ่วง
อ้างว่าได้ขับรถบรรทุกนมกล่องสำเร็จรูป
เต็มคันจากกรุงเทพจะไปส่งที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุกำลังจอดรถเพื่อจะนอนพัก

ได้ขับลงมาจากสะพานกิติขจรด้วยความเร็วสูง
แล้วก็ชนเข้าที่ท้ายรถบรรทุกอย่างจังเสียงดังสนั่น
พร้อมกับมีไฟลุกขึ้นบริเวณหน้ารถกระบะทันที
ก็เลยขอความช่วยเหลือจากรถที่วิ่งผ่านไปมา
แต่ก็ไม่มีใครช่วยเหลือได้ได้แต่ชะลอรถดูนะครับ

ตัวเขาเองก็เลยต้องรีบแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ